พรุ่งนี้แล้วใช่ไหม พรุ่งนี้แล้วที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสอง
พักเพื่อไทยพักก้าวไกลแล้วก็พักร่วมรัฐบาล
เขายืนยันที่ยังจะเสนอชื่อนายพิธาโหวตต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับคุณผู้ชม
จะคุยกันที่ไหนเนาะจะคุยกันที่ไหนเนาะนะครับ
เช้าก็ยังไม่รู้เที่ยงก็ยังไม่แจ้งบ่ายก็ยังหากันอยู่
จนกระทั่งเย็นตรงนี้ที่ไหนอะ ถ้าขวามือเนี่ยพรรคเพื่อไทยนะ
แล้วฝั่งซ้ายเนี่ยตึกไทยสมิตรมีแค่ทางเนี่ย
ทางที่รถเข้าเนี่ยกั้นเท่านั้น ประชุมกันที่ตึกไทยสมิตครับ
คุณผู้ชมฮะแม่หลังประชุมนะครับก็
ยังไม่รู้ตอนแรกว่าจะมีแถลงหรือเปล่านะครับเพราะดูบรรยากาศมันลึกลับซับซ้อนเหลือเกิน
แล้วก็ประหยัดคำพูดกัน
ประหยัดคำพูดกันเหลือเกินก่อนที่จะเข้าประชุมสรุปแล้วนะครับ
ก็ทั้งแปดพักก็มาประชุมกันที่ตึกไทยสมิตนะครับ
ประชุมนานกว่าสองชั่วโมง แล้วก็ มีการมาแถลงนะครับ ค่ะ
คุณพิธาเป็นตัวแทนบอกว่าทั้งแปดพักยืนยันที่จะส่งตัว
ถ้ารอบนี้ไม่ได้นะครับคะแนนไม่เพิ่ม
อย่างมีนัยยะสำคัญนะครับจะถอยแล้ว
จะถอยแล้วดันเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแทนครับ ทั้ง แปด พรรคนะครับก็มีมติส่งผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นแคนดิเดตนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยนะครับและหลังจากนั้นก็ได้มีโอกาสหารือกันเรื่องเกี่ยวกับการยื่นมาตรา สองเจ็ดสอง ของพรรคก้าวไกลนะครับว่าก็เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลได้เสนอโดยพรรคของก้าวไกลเองนะครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
อีกเจ็ดพรรคที่เหลือสำหรับสมรภูมิแรกนะครับถ้า คะแนนไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเราก็พร้อมที่จะถอยให้กับ ประเทศชาติถอยให้กับพรรคอันดับสองที่อยู่ใน เอ็ม โอ ยู เดิมของแปดร่วมพรรคก็คือพรรคเพื่อไทย จากการคาด การณ์ เขาบอกว่าคุณพิธา เชื่อมั่น ครับ ก็ สำหรับ การหารือ ของทั้งแปด พรรคในวันนี้นะครับ มี ข้อ ครับ
เชื่อมั่นนะตัวเขาเชื่อมั่นนะ

จากสสและสวอีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์เนี่ยคิดเป็นกี่กี่เสียงอะ
อยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบสี่ถึงสามร้อยสี่สิบห้า เสียง
นะครับแล้วตัวเลขนี้เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัด
มันเป็นตัวชี้วัดครับคุณผู้ชมครับ
เป็นตัวชี้วัดว่าถ้าไม่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ถึงสามร้อยสี่สิบสี่ไม่ถึงสามร้อยสี่สิบห้าเขาจะถอยแล้ว

ถึงก็คงต้องมาคุยกันแล้วว่าจะเดินต่อไหม

อ๋อคือยังไม่ต้องไปถึงอะไรนะ
ก็ครั้งแรกตอนแรกคุณชัยธวัฒน์คุณสิริกัญญา
บอกครบแล้วครบแล้วครบแล้วพอพอโหวตจริงเป็นยังไงอะ
ล่อยหล่อเลย เออนี่แหละครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ยังยืนยันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของ
แปดพรรคร่วมที่ยังเหนียวแน่นนะครับส่วนการจะต่อสายถึงขั้วรัฐบาลเดิม
เพื่อแลกเปลี่ยนประเด็นทางการเมืองยอมรับว่าก็มีการต่อสายกันจริง
แต่เป็นเรื่องปกติที่จะคุยกันระหว่างสสและสว.
ส่วนกระแสข่าวที่มีการเสนอชื่อพลเอกประวิตรวงสุวรรณชิงนายกกับเขาด้วย
แหละตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ยนายพิธาตอบตอบแบบมั่นใจเลยนะ

ก็เท่าที่ฟังสัมภาษณ์หลายๆพรรคที่เป็นเรียกว่าเป็นพรรคสิบพรรคเนาะ
ทุกคนก็พูดว่าเรื่องของรัฐบาลเสียงข้างน้อย
แล้วเป็นไปไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคุณอนุทินคุณธนกร
ใช่ไหมครับแล้วก็อีก สองสาม ท่านคุณอนุชานาคาสาย
ที่ผมเห็นในสื่อก็คิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ
อย่างนี้อย่างนี้ต้องฝากนักข่าวไปถามแกแล้วล่ะครับเรื่องความชัวร์ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคือเรื่องของ เรื่องของรัฐบาล
เสียงข้างน้อยเนี่ยนะ วันนั้นวันนั้นพี่อุ๋ยก็จัดรายการ ผมดูอยู่ค่ะ ครับ
ในไทยรัฐนิวโชว์พี่อุ๋ยบอกว่า ก็ต้องกล้าๆหน่อยก็จริงนะ ใจต้องถึงจริงๆนะ ถ้าจัดรัฐบาลเสียงข้างน้อยใช่ไหม
คือถ้าจะทำด้วยใจต้องถึงจริงนะครับ
คือทฤษฎีน่ะมันมีได้

มันไปไม่ได้คุณผู้ชมนะครับ
รอดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ

ก็คุณพิธาเนี่ยเห็นเขาบอกว่าหลังจากประชุมเสร็จแล้ว
ให้รางวัลตัวเองหน่อยเครียดเครียดหิวถ้าจะหิวล่ะ

ใช่ ไปแบบว่าชิลสบายนี่เขาบอกว่าเป็นจิ้มจุ่มร้านโปรดนะ

สุขุมวิทสามสิบเอ็ดคือก็อยู่แถวบ้านแหละใช่ไหม

แล้วก็จิ้มจุ่มนี่แหละที่คุณพิธาเขากินเนี่ย

ร้านนี้บ้านอีสานเมืองยศแล้วก็เขียนข้อความบอกว่านี่ไง
จิ้มจุ่มร้านโปรดอุ้ยคุณพิธาเห็นไหมที่ถืออยู่น่ะ
สั่งหมูจุ่มเมนูเด็ดของทางร้านเลย แล้วบรรยากาศก็สบายๆแล้วค่ะ
ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไร ตอนที่เดินเข้าร้านนะ
ลูกค้าลูกค้าที่เป็นแบบกองเชียร์กองหนุนก็ยกมือถือมาถ่ายคลิปวิดีโอกันค่ะ
คุณพิธาก็โบกมือทักทายด้วยรอยยิ้มที่เป็นกันเองแบบนี้นะคะ
ครับ ทีนี้เข้าไปส่อง ไอ จี หน่อย ส่อง ไอ จี ของคุณพิธา
โพสต์ภาพภาพที่เดินลงมาพบนักข่าวนะคะโพสต์เป็นชุดภาพ
หลังจากที่ประชุม แปด พรรคร่วมเสร็จก็โบกมือทักทายตามสไตล์คุณพิธานะคะ
แล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ลุยอย่าทำให้การเลือกตั้งของพวกเราไม่มีความหมาย
มติแปดพรรคร่วมเสนอชื่อพิธาลิ้มเจริญรัฐ
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยวันที่ สิบเก้า นี้
อันนี้คือแคปชั่นของคุณพิธานะคะ
หลายคนไปแสดงความคิดเห็นไปคอมเมนต์เยอะเลย
ก็ไปบอกว่าบางคนไปบอกว่า
ขับรถกลับบ้านสองร้อยกิโลแล้วก็ไม่สบายหนักมาก

ทำไมไม่เห็นเสียงของเรามีความหมายเลย
ถ้าเสียงของประชาชนไม่มีความหมายจะจัดการเลือกตั้งไปทำไม

สู้ค่ะพ่อไม่ท้อหนูก็ไม่ถอยค่ะพ่อ
เมื่อวานนี้ถ้าฟังคุณพิธาให้สัมภาษณ์หลังประชุมหารือแปดพรรคร่วม
เขาก็ยืนยันแน่แล้วว่า สิบเก้า นี้มีการเสนอชื่อคุณพิธา

แล้วก็เรื่องมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง เฉพาะพรรคก้าวไกลนะ

เพราะว่าเป็นสิ่งที่สัญญากับประชาชนไปแล้ว
รวมไปถึงการยื่นแก้มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ด้วย
เรื่องนี้เขาก็บอกว่าเป็นวาระของพรรคก้าวไกลเท่านั้น

คุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้คนก็ไปถามฝั่งพรรคเพื่อไทย
โดยเฉพาะแคนดิเดตอย่างคุณเศรษฐาทวีสินว่า
ถ้าไปถึงจุดที่เพื่อไทยจะต้องรัฐบาลก้าวขึ้นมา
จัดตั้งรัฐบาลเอง แล้วไม่มีก้าวไกลเนี่ย ค่ะ
คุณเศรษฐาพร้อมหรือเปล่ากับการเป็นนายกครับ
นี่ฮะคุณเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษา
หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและหนึ่งในสามแคนดิเดต
ก็ตอบนักข่าวเอาเรื่องแรกก่อน
เรื่องที่แปดพักเนี่ยยังมีมติส่งชื่อคุณพิธาให้โหวตต่อ
เรื่องนี้ คุณเศรษฐานะ
ก็บอกว่า ก็ยังต้องเป็นไปตามมติของพรรคแล้วก็แปดพรรคร่วม
และเมื่อเพื่อไทยจะต้องจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีพรรคก้าวไกล
แล้วเสนอคุณเศรษฐาเป็นนายกพร้อมหรือเปล่า
เขาตอบทันทีว่ายังไม่เคยมีการพูดคุยกันเรื่องนี้นะ
อีกทั้งรองหัวหน้าพักอย่างคุณภูมิธรรมเวชยชัย
ก็เคยชี้แจงไปแล้วกรณีความเห็นที่มันต่างกันในแปดพรรคร่วม

แต่หน้าที่ของนักการเมืองในมุมมองของคุณเศรษฐา
คืออะไรล่ะคุณเศรษฐาครับ
ถ้าเกิดไม่พร้อมก็คงไม่ไม่มีรายชื่อ
ผมก็เป็นหนึ่งในสามแคนดิเดต ของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ว่าเราเป็นนักการเมืองเนี่ย หน้าที่นักการเมืองคืออะไร
หน้าที่การเมืองคือดูแลพี่น้องประชาชนไม่ใช่มาเล่นการเมือง
ถึงแม้ว่าคำมันจะเป็นนักการเมืองก็ตามที
นะครับการดูแลพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดตอนนี้
ผมเล่นกีฬาเป็นทีมอยู่แล้วครับ
ยังไงเราเป็นประชาธิปไตยถ้าเกิดคณะกรรมการบริหารมี

แล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ไม่อยากจะพูดเพื่อเป็นการกดดันหรือว่าหรือว่าอย่างไรทั้งสิ้น
เป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารที่เขามีอิสระในการ ในการตัดสินครับ
คุณเศรษฐาบอกเขาเล่นกีฬาเป็นทีมอยู่แล้ว
ค่ะ ก็เตะบอลใช่ไหมคุณเศรษฐาเนี่ย เออ ใช่นัก บอลครับ
คุณเศรษฐายังย้ำด้วยว่าตอนนี้ห่วงเรื่องเศรษฐกิจในภาคประชาชนมากที่สุดครับ
เพราะมองว่าควรจะต้องจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วที่สุด
ปัญหาปากท้องของชาวบ้านเนี่ยเป็นเรื่องที่ปล่อยให้นานไม่ได้
และทวิตเตอร์ของคุณเศรษฐาก็ลงรูปกับข้อความบอกว่า
ร่วมประชุมกับสสจากหลายพื้นที่ที่มีปัญหาและความต้องการที่แตกต่างกันค่ะ
แล้วก็มาแชร์ไอเดียแล้วก็วางแผนที่จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้เหมาะสมและรวดเร็ว
เมื่อวานนี้นักข่าวเขาก็สังเกตกันว่าคุณเศรษฐาเนี่ยร่วมประชุมและนั่งหัวโต๊ะ
เป็นการวางแผนการทำงานเชิงแก้ปัญหากับกลุ่มสสสอดรับกับที่เจ้าตัวยืนยันว่าห่วงปัญหาเศรษฐกิจและ
ในทันทีครับก็ยังไม่ได้มีการเสนอชื่อคุณเศรษฐาแต่อย่างใดแต่ก็เดินหน้าไปเจอกับประชาชนแล้วก็รับฟังปัญหาแล้วนะครับค่ะ
ส่วนใหญ่เราก็พูดถึงเพื่อไทยก้าวไกลก้าวไกลเพื่อไทย
เสรีรวมไทยเนี่ยเขาทำหน้าที่เป็น เอ่อม้าเทียบเชิญนะ อ๋อ
มาเทียบเชิญนะครับคุณผู้ชมครับ
ไปคุยกับพักที่เป็นคั่วรัฐบาลเก่า
ไปคุยกับประชาธิปัตย์มานะครับไปคุยกับชาติไทยพัฒนามาครับ
คุณผู้ชมฮะนี่แหละครับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับ
ติดต่อไปที่ชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์อย่างที่ผมว่าใช่ไหม
คือไปติดต่อขอเสียงสนับสนุนจากพรรคชาติไทยพัฒนา
โดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าเป็นหน้าที่ของพรรคร่วมนะครับ

จะมาโหวตพิธาเป็นนายกอะถามว่าใครใช้ท่านมาไหม
บอกไม่ก็ทำเองมันเป็นเรื่องของพักร่วมรัฐบาลอยู่แล้ว
แต่ยังไม่รู้ว่าทุกพักจะให้คำตอบยังไงนะ
เพราะต้องเอาไปหาลือนะครับในการประชุมร่วมกันก่อนครับ
ไม่รู้นะ แต่ตอนนี้เท่าที่เท่าที่คุยคุยไว้เนี่ยน่าจะได้สักเท่าไหร่คะ อืมแหมอยู่ระหว่างการตัดสินใจของเขาถ้า

นะฮะ อย่างสมมุติเพื่อไทยก็ไม่ใช่ ชาติไทยพัฒนาเขามีสิบถ้าเขามา
เขาจะชั่งน้ำหนัก ดูว่าเขาควรจะยังไง
คงคงจะไปชี้นำเขาไม่ได้หรอก

เขาบอกมันเป็นหน้าที่นะครับทำเนี่ยไม่มีใครใช้หรอก
ค่ะ นะฮะเพราะว่าถ้าเสียงมันเพิ่มได้จริงอะ

คิดเล่นเมื่อกี้อะไรนะชาติไทยพัฒนา
สิบประชาธิปัตย์ยี่สิบห้า เป็นเท่าไหร่อะ
เป็นสามสิบห้า สามสิบห้า บวกสามร้อย

สวของเก่าเนี่ยสิบสามดอม สิบสามเป็นเก้า สามห้าเก้า สวเหมือนกับมี ก็เป็นอ๋อจะเพิ่มอีกหนึ่งใช่ไหม

แล้วถ้าไม่เอาอะถ้าไม่เอาจะเป็นยังไงนะป๊าเสรี
คิดว่าอย่างช้าพรุ่งนี้เขาคงจะตอบมา
อย่างที่คุณพิธาบอกว่าจะมีเพิ่มมาสัก สิบเปอร์เซ็นต์ได้อยู่สัก สามสิบถึงสี่สิบ เสียง
รู้นะ แต่ตอนนี้เท่าที่เท่าที่คุยคุยไว้เนี่ยน่าจะได้สักเท่าไหร่คะ อืมแหม
อยู่ระหว่างการตัดสินใจของเขาถ้าเขามาก็มาทั้งทั้งหมดนะฮะ
อย่างสมมุติเพื่อไทยก็ไม่ใช่ ชาติไทยพัฒนาเขามีสิบ
ถ้าก็มาก็ต้องมาทั้งหมดนะเห็นไหมแต่เท่าที่ท่านคุยมานี่น่าจะได้ได้เยอะเหมือนกันใช่ไหมเท่าที่ฟัง อืมก็
ก็อยู่ที่ทางพรรคที่เราติดต่อไปเขาจะชั่งน้ำหนัก
ดูว่าเขาควรจะยังไง เราก็จะต้องดูเกมการเมืองด้วยนะ
เราคงคงจะไปชี้นำเขาไม่ได้หรอก เอาไปดูปฏิกิริยาจากคุณวราวุฒิศิลปะอาชาพี่ท็อปเลยพี่ท็อปนะ จริงเปล่าป๋าเสรีโทรมาจริงหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
แปลว่าก็จะต้องออกเสียงแล้วจะออกเสียงเลือกไปทางฝั่งไหนแล้วไม่ฝั่งไหนเลยใช่ไหม
มันก็ใช่อะสิโอ้โห
รองหรือไม่รับรองแต่แต่ต้องอ่านให้จบ
แต่ยังยืนแนวทางเดิมก็คือไม่สนับสนุนการแก้ไข หนึ่งร้อยสิบสอง ไง
ลองฟังคุณวราวุฒิหน่อยฮะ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
เกตว่าโอ้โหงั้นคุณต้องกล้ามากจริงๆนะ ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพลเอกประวิตรเสียงสวจะมาหรือเปล่า

ทิศทางการเมืองไทยก้าวไกลจะก้าวไปได้ไกลขนาดไหน

หมอชนน่านค่ะหัวหน้าพักเพื่อไทยเนี่ยก็กังวลนะ
ว่าถ้าเกิดว่าพลังประชารัฐเนี่ยนะเขามีการส่งบิ๊กป้อม
บิ๊กป้อมเข้าชิงเป็นแคนดิเดตนายก
อันนี้จะได้เสียงจากฝั่งสวน่ะ เยอะถูกไหมอ่า ใช่
แล้วมีโอกาสที่จะได้ถึง
ซึ่งพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาบอกว่าสวหลายคนเนี่ยก็ติดเงื่อนไขแหละ
เรื่องเกี่ยวกับการแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เลยไม่โหวตให้คุณพิธา ไง ครับ อ๋อ
มันมีข่าวลือด้วยบอกว่าคนของเพื่อไทย
แล้วก็ก้าวไกลเนี่ยถูกเรียกไปคุยแบบลับๆ
โดนเรียกไปคุยนี่หมายถึงบรรดาสสของเพื่อไทยกับก้าวไกล
อาจจะโดนแจกกล้วยหรือเปล่า เออแจกกล้วยคือให้ตังค์นะคุณผู้ชม
ก็ให้โหวตกับพักคั่วเสียงข้างน้อยเฮ้ยได้เหรอ?
ซึ่งทางเพื่อไทยเองเขาเคยบอกกับก้าวไกลแล้วนะ
บอกว่าให้ไปเช็คคนของตัวเองบ้างนะอ้าวงั้นแปลว่าอะไร
เพื่อไทยจะได้กลิ่นเหรอว่าคนของก้าวไกลเนี่ย
จะไปยกมือโหวตให้กับ เสียงข้างน้อย เมื่อวานนี้ อืม
การประชุมพักร่วม ก็สรุปว่าจะส่งนายพิธาลงชิง
รอบหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ยังมั่นใจว่าจะสู้ได้
กับทางก้าวไกลหรือเปล่าเรื่องเกี่ยวกับสสงูเห่า
เรื่องการแจกกล้วยเนี่ยหมอชนน่านบอกแบบนี้
บอกว่าไม่ได้มีอะไรต้องเคลียร์ใจเลยพูดจบเสร็จปั๊บ
จับมือโชว์แบบนี้ยังรักกันอยู่ ดูทางฝั่งรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
คุณภูมิธรรมหน่อยค่ะมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะ
บอกว่าบรรยากาศการคุยก็เป็นไปด้วยความราบรื่นเรียบร้อย
มีความชัดเจนมากขึ้นเสียงของสวเนี่ยมีส่วนสำคัญ
มีรายงานด้วยนะคะบอกว่าในที่ประชุมเนี่ย
ขอให้เพื่อไทยช่วยหาเสียงจากสวประเด็นนี้เนี่ย
ทางรองหัวหน้าพักเพื่อไทยคุณภูมิธรรมเนี่ย
บอกว่าไม่ใช่แค่เพื่อไทยพักเดียวนะทั้งแปดพักเนี่ย
ต้องช่วยกันหาเสียงแล้วก็ทำความเข้าใจกับสว
โดยจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่คุณพิธาบอกไว้หรือเปล่า
ทุกฝ่ายต้องพยายาม ไม่อาจจะคาดเดาได้อืม
แล้วก็เรื่องสสงูเห่าล่ะอันนี้ก็ได้รับ
ได้ยินข่าวลือมาจริงๆเหมือนกันว่ามีคนของเพื่อเพื่อไทยเนี่ย
มากกว่า ยี่สิบ คน แล้วก็พรรคก้าวไกลประมาณ สามสิบ คน
โดนฝ่ายตรงข้ามเข้าไปเสนอแจกกล้วย
เอางี้เอางี้คุณผู้ชมลองฟังเสียงคุณภูมิธรรมเองละกันค่ะ
ผมก็เสนอก้าวไกลนะครับว่าผมได้ยินมา
ว่ามีของผมเนี่ยยี่สิบสามสิบคนที่ถูกเนี่ย
ของเขาก็ยี่สิบสามสิบคนเหมือนกันสิ่งที่สำคัญคือ
กลับไปตรวจสอบคนของตัวเองดูแล้วก็ให้ระมัดระวัง
เพราะประวัติศาสตร์การเมืองไทยเรื่องการแจกกล้วยก็ดี
เรื่องงูเห่าก็ดีมันเคยเกิดแล้วเราเสนอเพื่อให้เกิดความระมัดระวังนะครับ
ไม่ได้เสนอไปตามข่าวลือแล้วก็เอาเรื่องนี้มาโจมตีกัน
ผมคิดว่าอย่าเอาประชาชนเป็นตัวประกัน วันนี้ประเทศชาติและปัญหาประชาชน
อยู่ในมือพรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคคุณพิธาแล้วสองทั้งพรรคก้าวไกลทั้งคุณพิธา
ต้องหยิบเอาปัญหาประชาชนเอาวาระประชาชนเป็นที่ตั้ง
แล้วตัดสินใจถ้าการตัดสินใจครั้งนี้ผิดพลาด
ปัญหาประชาชนจะลำบาก คุณจะต้องอยู่กับลุงตู่ไปอีกยาวนาน
หรือลุงจะต้องรักษาการไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันนี้ตัดสินใจได้ถูกต้อง
ชัดเจน ปัญหาประเทศจะคลี่คลายนี่คือสิ่งที่ผมฝาก

หรอ ข่าวลือไม่รู้นะเดี๋ยวคุณผู้ชมรอดูวันพรุ่งนี้ โอ้
วันโหวตว่าจะเป็นยังไงนะคะ คือมันไม่ใช่แค่ว่า
ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยคิดแค่ว่าจะเสนอพิธาพรุ่งนี้นะ
คือมันต้องคิดแผนสองแผนสามแผนสี่เอาไว้
ถ้าเขาทำแบบนี้เราจะทำยังไง ถ้าเขาเสนอชื่อพลเอกประวิตร ครับ
จะทำยังไงถ้าเขาเป็นแบบนี้เราจะทำยังไง
โอ้โหมันมีหลายปัจจัยให้ต้องคิดสำรองเอาไว้นะ
ดังนั้นพรุ่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมเปิดไทยรัฐทีวียาวนะ
ตั้งแต่เช้าไปเลยยันค่ำยันนิวโชว์
เพราะว่าไม่ใช่แค่การโหวตนายกในสภา
แต่เรื่องการประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย
นี่อีกปัจจัยหนึ่ง เก้าโมงครึ่งใช่ไหม เก้าโมงครึ่งใช่ไหม
คู่ขนานกันไปเลยคุณผู้ชมฮะเพราะเมื่อวานนี้เขาแชร์กันมาแล้ว
เป็นเอกสารระเบียบวาระการประชุม
คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูลครั้งที่ ยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม
ก็คือวันพรุ่งนี้เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ในระเบียบวาระที่สี่เนี่ยระบุไว้ว่า
เป็นวาระเสนอเพื่อพิจารณาเรื่องที่กรกต.
ขอให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบ
ว่าสมาชิกภาพการเป็นสสของนายพิธา
สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเอ็ด วงเล็บ หก หรือไม่

พิจารณาขยายระยะเวลาการนำเสนอความเห็นของ
คณะตุลาการคณะที่หนึ่งต่อศาล
ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา
หลักก็คือจะพิจารณาว่าจะรับคำร้อง
ไว้พิจารณาวินิจฉัยหรือไม่
ซึ่งเมื่อพรุ่งนี้เนี่ย
ก็ตรงกับการประชุมสภา
ในการโหวตนายกรอบสองด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชมฮะ
ดังนั้นเรื่องนี้คุณพิธาบอกไม่ได้กังวลนะ
เพราะไม่ว่าศาลจะวินิจฉัยออกมาอย่างไร
ไม่ว่าจะสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
เขายังมีสิทธิเป็นแคนดิเดตนายก
ของพรรคก้าวไกล ซึ่งต่างกับกรณีของคุณธนาธร ใช่
จึงรุ่งเรืองกิจฟังคุณพิธาครับ
ตอนนี้ก็ก็เห็นว่าประชุมเก้าโมงครึ่งเป็นวาระการประชุมที่สี่
มีเรื่องการขยายเวลากับรับเรื่องพิจารณาหรือไม่พิจารณา
แต่ว่าผลมันจะออกมายังไงก็แต่เนี่ย
มันไม่ได้ทำให้ความเป็นแคนดิเดตนายกของผมหายไป

ต้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้เรื่องที่น่ากังวลใจแต่อย่างใด
หากศาลมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาเพื่อวินิจฉัยแล้วเนี่ยคุณ
แล้วปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่า
ผู้ถูกร้องก็คือคุณพิธา ค่ะ

อาจจะนะอาจจะมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องก็คือคุณพิธา
หยุดปฏิบัติหน้าที่สสไว้จนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัย
และให้คุณพิธา ยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายใน สิบห้า วัน

ถ้าเกิดว่าสารออกมาว่าหยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็คืออยู่ในสภาวันนั้นวันโหวตไม่ได้แล้วนะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะสั่งหยุดไหม

ถ้าต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่เป็นสอสอเนี่ย

แต่ก็ยังโหวตได้อยู่เพราะคุณพิธามีสองสถานะ

ถ้าอย่างนั้นไปดูท่าทีสวนะ
งดไม่ยอมเปลี่ยนแปลงยังไงก็งด

ง มดไม่ยอมเปลี่ยนแปลง

คุณผู้ชมครับนายสวัสดิ์สมัครพงศ์
สวยืนยันบอกว่างดออกเสียง

เป็นเรื่องความมั่นคงของชาตินะครับเช่นเดียวกับ
นายทรงเดชเสมอคำสวยืนยัน

พักเก้าไกลนะครับยังคงดึงดันที่จะแก้มาตรา
ร้อยสิบสองครับ เพื่อไทย
แต่แต่ยังมีก้าวไกลเป็นพักร่วมอยู่

ก้าวไกลไม่ได้อยู่ในสมการนั้นหรอคะ อืม ใช่ครับ

ทำไมถึงก้าวไกลถึงอยู่ในรัฐบาล

เขาให้พระพวกไปด่าพระเจ้าอยู่หัวเขาไม่เอาครับ

ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขาต้องห้ามครับ

ไปด่า เบื้องสูงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ เมื่อกี้ดอมกับน้ำแข็งบอกว่าจะได้เสียงสวเพิ่มมาอีกหนึ่งเสียงใช่ไหม คุณ ประมาณสว่างญาติโอ้โห หากันควักเลยวันรุ่งขึ้นนักข่าวหาหาหาหาใครหน้าใครหายไป ท่าน นี้ท่านนี้คือท่านบอกท่านติดพี่จำคนที่ติดโควิดได้ปะสวที่ ติดโควิดอ่า ใช่ นี่คน นี้ ค่ะ
วิดนะก็เลยไม่ได้เข้าประชุมสภาแต่ล่าสุดนะล่าสุด ยังไงท่านฮะ อีกหนึ่งเสียงของท่านเนี่ยคนลุ้นกันเยอะเลยนะ
ใช่ จุดยืนผมนี่จริงนะ
ตรงๆว่าผมเคยพูดไปแล้วว่าว่าว่าเนาะ ว่าว่าจะโหวตให้ที่รวบรวมเสียงให้ข้างมากเนาะ ค่ะ อ่า นี้ปัญหาเนี่ยผมบอกไว้เลยเรื่องการกดดันมีเยอะมาก เข้าใจที่ผมพูดเนาะ ค่ะ ค่ะพี่ ผมมันมันมันตัวน้อยๆนะขึ้นมาจากภาคการเกษตร

พี่ว่าคุณ

เรื่องการกดดันมีเยอะ
เข้าใจที่ผมพูดเนอะ
มันตัวน้อยจากภาคการเกษตร
อันนี้ผมอ่านตามที่เขาโค้ดคำพูดเลยนะ
แต่พี่ต้องบอกตอนแรกด้วยเพราะเมื่อกี้คือจุดยืนผมจริง

ว่าจะโหวตให้กับที่รวบรวมเสียงข้างมากได้
แล้วน้ำแข็งเข้าใจไหมว่ามันมีเรื่องกดดันเยอะ
เข้าใจที่ผมพูดนะ

แล้วสรุปคือท่านยืนยันไหมว่าพรุ่งนี้ผมโหวตให้แน่นอน
ที่แรกเราบวกไปแล้วนะจากสิบสามเสียงสวเดิมจากรอบที่แล้ว

ว่า เข้าใจที่ผมพูด นะ อ่านั่นแหละครับ เนาะ
เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับคำถามที่เราถาม

สวจะโหวตให้คุณพิธาจริงไหมถ้าเกิดว่าถอยหรือว่าไม่เอา
และเรื่องแก้มาตราร้อยสิบสอง คนที่โหวตหนึ่งมาก็คือจริง
เพราะสวมีสัจจะเชื่อถือได้ โหวตเข้ามา สิบเจ็ด ค่ะ
เปอร์เซ็นต์ครับส่วนที่บอกว่าไม่จริงหรอกสวเขาไม่โหวตให้
หรอกเขามีธงอยู่แล้ว แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณทุกเสียง
โหวตและทุกความเห็นเลยนะครับ ค่ะ ดูเรื่องนี้หน่อยค่ะเมื่อ
วานนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยอะแฮช แท็กแสนดี ลูกของผู้ อะไรอะ ครับ เออ ใช่
ว่าชัชชาติมันกลายเป็นประเด็นมันเกิดอะไรขึ้นมาเพราะว่า
เล่าให้ฟังเลยตั้งแต่เริ่มต้นแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะน้อง
แสนปิติ เอ่อหรือว่าน้องแสนดีลูกชายของผู้ว่าชัชชาติเนี่ย
เขามีการโพสต์เห็นไหมคะข้อความเป็นภาษาอังกฤษยาวเลย
ก็เป็นความคิดเห็นทางการเมืองนั่นแหละโพสต์บอกว่าเอ่อ
ก้าวไกลกับเพื่อไทยระบุนะแปลเป็นภาษาไทยก็คือถึง
เวลาที่ส้มต้องเสียสละให้ฝั่งแดงแล้วคุณได้ไปแล้ว
ให้เราเพื่อไทยนำประเทศไทยไปสู่อนาคต เราให้ความสำคัญ
กับเรื่องเศรษฐกิจปากท้องมาตลอด ยี่สิบ ปี ประเทศไทยเนี่ย
มีศักยภาพที่จะเป็นเสือตัวที่ห้าแต่เราไม่สามารถไปถึง
จุดนั้นได้หากคุณยังคงร้องเรียนเกี่ยวกับประเด็นเรื่องสังคม
และกฎหมาย เราต้องให้ความสำคัญกับเศรษฐกิจ และจะนำ
เงินไปสู่กระเป๋าของประชาชนได้อย่างไร อย่าทำให้เราต้อง
ทำสิ่งที่ชั่วร้ายที่สุดต้องฟังผู้ใหญ่เพื่อไทยเป็นพรรค
การเมืองของประชาชนก้าวไกลเป็นพรรคการเมืองของการตื่น
รูและยกเลิกวัฒนธรรมพร้อมกับได้แสดงความคิดเห็นนะคะ
เก้า ข้อถึงแนวทางที่เป็นไปไม่ได้ที่ก้าวไกลเนี่ยจะไปสู่
ทางที่คาดหวัง แล้วมันมีข้อหนึ่งใช้คำศัพท์นี้ใช่ไหม
ดอม ข้อที่ใช้คำศัพท์นี้คือมันมีการใช้คำว่าเด็กเกเรเอาแต่ใจ อ๋อ
คุณผู้ชมฮะมันบอกว่ามันแปลนะ ไม่เชื่อฟังแต่มัน ไม่เชื่อฟัง
มันได้ทั้งทั้งมุมบวกและมุมลบนะลองคิดดีนะ ใช่
เหมือนว่าเป็นคนที่ ยอมหมดฟังหมดใครพูดอะไรทำหมด
มีอะไรแบบนี้ ใช่ลองฟังหน่อยไหมลองฟังว่าหลังจากที่มันกลายเป็นประเด็น
กลายเป็นกระแสถล่มมาเยอะมากเนี่ยคุณผู้ชม น้องแสนดีออกมาอัดคลิปนี้
เนี่ย อันนี้เป็นคลิปแรกเลยมั้งหลังจากที่ทัวร์เริ่มไปลง ใช่
คุณแสนดีเขาแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยมันไม่แฟร์นะ อืม
สิ่งที่ผมทำเนี่ยคือผมแสดงออกในฐานะ free speech ก็คือ
การแสดงออกแบบมีอิสระอย่างเสรีค่ะ
แต่ทำไมคอมเมนต์ที่เข้ามามันเชิงเกลียดชังจังเลยอะ ใช่
เป็นคอมเมนต์ที่อาจจะไปดูถูกอะไรเขา เออ เออ คือเขาบอกคือไอ้ไอ้ไอ้
Disobedient เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะที่ดอมแปลเมื่อกี้
ไม่เชื่อฟัง คือไม่เชื่อฟังดูเบา ไม่เชื่อฟัง
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบคือคำไทยมันมีหลายคำไง
ดื้อ อ่าดื้อดื้อก็แรงขึ้นมานิดนึง อีกนิดนึง หัวแข็ง
เอาแต่ใจเท่านั้นแหละที่ต้องการให้นายพิธาอยู่ในตำแหน่ง
คนก็เลยไปกระหน่ำไป โจมตีทีนี้ ใน ไอ จี ค่ะสรุปคือในโพสต์นั้นน่ะ ครับ
น้องแสนดีลบไปแล้วนะแล้วก็มีการโพสต์เป็นภาพดำ
ระบุข้อความบอกว่าขอโทษขออภัยอย่างจริงใจต่อการแสดงความคิดเห็น
ต่อพรรคการเมืองและบุคคลต่างๆ ผมขอแสดงความเสียใจต่อความรู้สึกที่กระท
กระทบกระเทือนต่อสาธารณชนผมเสียใจกับการกระทำของผม
และขออธิบายว่าผมแค่พยายามแสดงความคิดเห็นของผม
ไม่ได้แสดงความเกลียดชังต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือว่าบุคคลใด
อีกครั้งผมขอโทษจากใจจริงที่ทำให้เกิดความรู้สึกลำบากใจ
ก้าวต่อไปผมยินดีรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น
และเรียนรู้จากทุกคนขอโทษอย่างจริงใจแสนดี

มีอีกเรื่องหนึ่งที่เชื่อว่าพวกเราที่เป็นคนเป็นนักข่าว
แล้วก็คนดูที่เป็นคนติดตามข่าวการเมืองอยากจะรู้
แต่ละคนรวยขนาดไหนกันนะ
เขามีการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินมาคุณผู้ชม
โดยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ

เผยแพร่บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สิน
ของสสกรณีพ้นจากตำแหน่ง

มาดูร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าก่อน

ระบุสถานภาพสมรสกับนางอริสราพรมเผ่าครับ
และแจ้งว่าอยู่กินฉันสามีภรรยากับนางสาวธนพรศรีวิราช
มีการแจ้งว่ามีบุตรโดยชอบโดยกฎหมายสองคน
และบุตรที่เกิดจากบิดามันดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
แต่บิดารองรับโดยอุปการะเลี้ยงดูเนี่ยห้าคน
ทรัพย์สินของร้อยเอกธรรมนัฐพร้อมภรรยาทั้งสองคน

มีทรัพย์สินทั้งสิ้น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาทครับ
ทรัพย์สินที่น่าสนใจของร้อยเอกธรรมนัฐ
ก็จะมีเงินฝากเนี่ยสามสิบสามบัญชี ที่ดินเจ็ดสิบเก้าแปลง ค่ะ

มีโรงเรือแล้วก็สิ่งปลูกสร้าง สิบเจ็ด รายการ
ยานพาหนะยี่สิบคันคุณผู้ชม
แล้วก็มีพระเครื่องอัญมณีและนาฬิการูหลายรายการเลย
เปรียบเทียบกับการแจ้งบัญชีทรัพย์สินหลังพ้น
จากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กับครั้งล่าสุดพบว่าร้อยเอกธรรมนัฐ
มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นประมาณ สามร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทครับ
มีหนี้สินรวมกันลดลงเกือบร้อยล้านบาท
ส่วนคุณชาดาไทเศษครับพักภูมิใจไทยเนี่ย
คุณชาดาแจ้งข้อมูลสถานภาพหย่า
แล้วก็มีบุตรที่ชอบโดยกฎหมายและรับรองโดยอุปการะรวมเจ็ดคน
มีทรัพย์สินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท
หนี้สินหกร้อยสามสิบแปดบาทครับ
หนี้สินหกแสน หกแสนสามหมื่นแปดพันบาทนะครับ
แล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยมีเงินสดหนึ่งล้านห้าแสนบาท
เงินฝาก ยี่สิบ บัญชีรวมๆแล้ว สิบแปด ล้านบาท
มีโคมีกระบือมีม้ามีที่ดินห้าสิบเจ็ดแปลง
ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่อุทัยธานีของท่านนั่นแหละค่ะ
พระเครื่องสิบแปดองค์นาฬิการูแล้วก็ปืนอีกเพียบยี่สิบสามกระบอก
เมื่อเปรียบเทียบกับทรัพย์สินที่แจ้งต่อปปชกรณีเข้ารับตำแหน่งสส
เมื่อปี หกสอง พบว่าทรัพย์สินรวมเนี่ยลดลงกว่า หกสิบ ล้านบาทครับ
มาดูฝั่งพรรคก้าวไกลบ้างกรณีพ้นจากตำแหน่งและสสที่เราเพ่งเล็งไปก็คือ ครับ
รองประธานสภาคนที่หนึ่งครับ หมออ๋องคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกเนี่ย หมออ๋องค่ะ
ก็แจ้งข้อมูลพร้อมคู่สมรสก็คือนางปิยนุชสันติพาดา
มีบุตรสองคนมีทรัพย์สินรวม สิบเอ็ดล้านแปดแสนบาท
และมีหนี้สินเป็นเงินกู้ธนาคารสองล้านห้าแสนบาทครับ